มีคดียิงกันตายเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
เป็นพื้นที่สวนมังคุดนะครับที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมือง
คือผู้ตายเนี่ยเขาทำงานดูแลสวนมังคุดให้กับเจ้าของสวน
ก็ดูลงดูแลจนแบบออกผลผลิตแบบอย่างดีเลยอะ
เจ้าของสวนเข้าไปให้คนอื่นเนี่ยเหมา มาเก็บมังคุด

เหมือนกับว่าโอ้โหก็ปลูกมาดูแลมาจนคิดว่าเป็นสวนตัวเอง
จะไปฟันเขาค่ะคนที่เขารับเหมาสวนมังคุดทั้งหมดเนี่ยแล้วเขาจะมาเก็บอะ
เขาเลยยิงใส่ไป เนี่ย โอ้ถึงขั้นต้องยิงกันตายเลยเหรอ
เรื่องแค่เนี้ยนะครับเนี่ยฮะมังคกมังคุดเนี่ยโอ้โหมังคุดใต้เนี่ยอร่อยนะ ใช่ค่ะ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ข้างคอกวัวชนของนายสมชายเกรดชาติ
เป็นสมาชิกอบจนครศรีธรรมราช
แถวนั้นรู้จักกันในชื่อสจแอ๋วนะแต่สจแอ๋วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยหรอกนะครับ
เพียงแต่ว่าจุดนี้มันเป็นจุดเกิดเหตุ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบศพนายอนุพงศ์กราพงศ์
หรือว่านายนุอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่ข้างคอกวัวของสจแอ๋ว
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอเข้ากลางแผ่นหลังแล้วก็ชายโครงขวารวมสามนัดนะครับ
แล้วห่างออกไปจากศพสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ก็มีมีดพระด้ามยาวเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม
จากการสอบสวนก็ทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุที่ยิงนายอนุพงศ์ตายเนี่ย
ชื่อว่านายประวิทย์สุขช่วงหรือในเคราอายุสี่สิบสองปี
เป็นคนงานเลี้ยงวัวชนของสจแอ๋ว
หลังก่อเหตุก็ถือปืนที่ใช้ยิงเขาตายเนี่ย
วิ่งหลบหนีไป ก่อนเกิดเหตุเป็นอย่างนี้ครับ
ผู้ที่อยู่ในระแวกนะครับที่เขาให้การกับตำรวจนะครับ
นายอนุพงศ์ผู้ตายถือมีดพระเดินมาหานายประวิทย์ที่คอกวัวชน
ที่เขารับจ้างเลี้ยงดูวัวชนอยู่นะ
เขาอยู่ที่ห้องพักอยู่ใกล้คอกวัวชน
มาถามเรื่องที่นายประวิทย์ ไปเหมาเก็บผลมังคุดในสวนที่ผู้ตายเนี่ยเขาดูแลอยู่
นายประวิทย์ก็บอกว่าเอาก็ใช่ก็เหมาเหมาเจ้าของสวนเข้าไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท

แต่ว่านายอนุพงศ์ผู้ตายเขาไม่พอใจ
เขาห้ามบอกว่าอย่ามาเก็บนะห้ามมาเก็บมังคุดในสวนแห่งนี้
นายประวิทย์ผู้ต้องหาเขาก็บอกว่าทำไมเขาถึงจะเก็บไม่ได้อะ

นายอนุพงศ์ก็ไม่ยอมบอกว่าเขาเป็นคนดูแลสวน
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยฮะจนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
นายอนุพงศ์ที่ถือมีดพระมาด้วยก็เลยไล่ฟันนายประวิทย์ครับ
แล้วก็ฟันถูกที่แขนกับลำตัวไปด้วย
ปรากฏว่านายประวิทย์เขามีปืนฮะ
เขาก็เลยชักปืนเข้ามายิงใส่เข้าไปฮะ
ยิงใส่ที่ชายโครงขวาก่อนหนึ่งนัด
นายอนุพงศ์ตอนนั้นก็ถูกยิงก็พยายามจะวิ่งหนีแล้วนะ

แต่ถูกตามไปไล่ยิงอีกเข้ากลางแผ่นหลังอีกสองนัด
ก็เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุ
ส่วนนายประวิทย์หลังเกิดเหตุก็หลบหนีไป
ส่วนนี้ฮะนี่คือนางประนอมศรีชัยสมอายุเจ็ดสิบสองปี

ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่า
หลังจากที่มังคุดเขาออกดอกออกผลเนี่ยโอ้โห
ผลมาแล้วเต็มเลยที่สวนมังคุดเนี่ย
ไม่มีใครไปเก็บได้เจ้าของยังเก็บไม่ได้เลย
เพราะว่านายอนุพงศ์ผู้ตายเนี่ยที่มีบ้านอยู่ใกล้สวนมังคุดกับเขาเนี่ย
เขาจ้างมาดูแลสวนมังคุดเนี่ยทำตัวเหมือนกับเป็นเจ้าของสวนเสียเอง
ใครเข้าไปเก็บถูกขู่ถูกทำร้าย
แล้วไม่พอใจเวลาเขาให้ใครไปเก็บเนี่ยนะ
เอามีดฟันกิ่งมังคุดจนของมังคุดของเจ้าของสวนเนี่ยเขาเสียหายไปหมด
เพราะไม่พอใจที่เจ้าของสวนเนี่ยให้คนอื่นมาเก็บ
เคยไปแจ้งความหลายครั้งก็ทำอะไรไม่ได้
เมื่อสี่ห้าวันที่แล้วนายประวิทย์คนเลี้ยงวัวของสจแอ๋วเนี่ย
มาขอเหมาสวนมังคุดหนึ่งหมื่นบาทเขาก็เอาโอเค
ให้เหมาสวนหนึ่งหมื่นบาทให้เข้าไปเก็บมังคุดที่สวนได้แล้วมันก็เกิดเหตุขึ้น
เขาบอกว่าให้หาพยานไม่มีพยานเพราะมันไม่รับเลยตำรวจมาเพื่อนไปเป็นเพื่อนนับเขาบอกว่ามาทำไมแล้วเสร็จแล้ว
หลัง คนตายตัด
ผลออกคงอยาก เออแต่ทีนี้เจ้าของสวนเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นไง ก็หวงอะ
เขาก็ต้องหาคนมารับเหมาสวนของเขาไปใช่ไหม
ญาติของนายอนุพงศ์ที่ตายนะครับให้ปากคำกับตำรวจบอกว่า
ทางเจ้าของสวนเจ้าของสวนมังคุดเนี่ยเขาก็ให้นายอนุพงศ์เนี่ยดูแลสวนมานานหลายปี
ดูแลซะจนคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของสวนจริง
แล้วทีนี้พอเจ้าของสวนเขาให้นายประวิทย์ผู้ก่อเหตุ
มาเหมาสวนมังคุดเก็บมังคุดไปขาย
มันก็เลยทำให้ผู้ตายไม่พอใจแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น